แต่จะให้ดูเรื่องของประเพณี
ที่ชาวใต้เขามาอาศัยอยู่ที่กรุงเทพ
เขาก็จัดร่วมกันกับทำบุญศาสตร์เดือนสิบครับ

อาจจะเห็นแล้วตอนแรกคิดว่าอ้าวต่างจังหวัดเหรอ

ที่เขามาทำมาหากินอยู่ที่กรุงเทพ
อาศัยอยู่ในชุมชนเคหะแฟลตคลองจันทร์
เขตบางกะปิเนี่ยนะฮะเขามาร่วมงานนี้เป็นร้อยคนนะ

อะไรโอ้ โห เออผีเปรตนี่แหละครับ อุ๊ย เปรต
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของงานเขานะครับ
ในการทำบุญศาสตร์เดือนสิบนั่นเองเป็นประเพณีที่สำคัญของทางภาคใต้
แค่ขบวนก็กินขาดแล้วคุณชิสาน้องใบตอง ฟ้อนรำกันอย่างสนุกสนาน ค่ะ
เห็นไหมโจ๊ะฮึมโจ๊ะฮึมอย่างนี้
ระหว่างทางนะที่ขบวนแห่ไปรอบชุมชนเนี่ยพ่อค้าแม่ค้า
สองข้างทางเขาก็มาร่วมอนุโมทนาสาธุทำบุญกันไปด้วย
พิธีเนี่ยนะฮะก็มีการนิมนต์พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนตร์
แล้วก็สวดบังสุกุลและชาวบ้านก็ร่วมกันถวายเพลพระ
และก็นำอาหารคาวหวานถือว่าเป็นของสำคัญ
มาเส้นไหว้กันด้วยเพื่อทำการอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
หลังจากทำพิธีเสร็จแล้วชาวบ้าน ยังไง
เขามารวมตัวกัน ทำอะไรกันต่อ ไปดูกันเลยครับ อืม ทำอะไร
มาทำอะไรกันแล้ว ชัดเจนพอได้เวลาได้สัญญาณเยอะมากเลย

เล่นลักบี้แน่นอนเลยใช่

ก็นึกว่าสร้างรักทำสกรรมกัน ไม่ใช่
ลุมสกรรมกันแบบนั้นแต่ที่รุมที่รุมกันเนี่ย
คุณชิสาน้องใบตองก็คือมันนำเครื่องเส้นไหว้เหล่านี้
กลับไปรับประทานที่บ้านกันนั่นเองเชื่อว่าได้กลับไปรับประทานกันเนี่ย
มันจะเป็นสิ่งที่เป็นมงคลนั่นเองนะครับ
ท้ายที่สุดไม่มีไม่ได้เขาบอกว่ามีแล้วมันจะปังปังปังปังปังปัง
จุดหมายปลายประทัดมันต้องปังอย่างนี้
แล้วก็รอปังสุดท้าย โบ๊ะออกมาเป็นแบบนี้
อ่านได้คำเดียวว่าใช่ใช่
อันนี้ เอาห้อง ห้องมียังไง ห้อง
มันต้องขาดสละเอไป เออเฮงเออใช่กับเฮง
มาใช้ เออไม่โทรไม่โทร ใช่อะไรอะ
ใช่ใช่เก้าสองสามสามเก้าใช่อะไรอะ
เอ้ยไม่รู้อะอากาศจะเฮงก็ได้ อันนี้ไม่ใช่หงนะแต่เฮง
อันนี้จัดอยู่บางกะปิกรุงเทพใช่ไหม
กะปิครับ ชาวใต้อยู่นั่นเยอะ
ก็บางกะปิรามคำแหง โอ้โหคุณผู้ชมไปแถวนั้นนะ ใช่
อาหารใต้อย่างอร่อย อร่อยด้วยใช่